คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของกลุ่มผู้เสียหายหน่อยนะครับ
จะทายาทาครีมสวยผิวขาวซะหน่อย

คนไทยคนไทยนิยมผิวขาวไงเราก็ต้องไปซื้อครีมที่ทำให้มันขาว
ดิฉันนี่น่าจะไม่ได้ซื้อกับเขาอะเนาะ

แต่ทาไปทามาผิวแตกลายเฉยเลย
คุณเป็นห่วงไหมถ้าผิวคุณแตกลายเนี่ย
ขอเป็นแบบนี้ดีกว่าถ้า จะให้แตกลายอะ อืมเอ อครับ

หลังจากที่ไปซื้อครีมทาผิวขาวมา
รวมทั้งครีมที่มีสารอันตราย

ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของ
สคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
หลังจากพวกเธอทั้งสามคนบอกว่าใช้ครีมทาผิวขาวยี่ห้อหนึ่ง
ทำให้ผิวหนังมีรอยแตกลายทั่วร่างกายเลย

แล้วก็ดิฉันนะคะมีอาการแสบผิวหนังเมื่อถูกแสงแดดมากเลยค่ะ
ผิวสู้แดดไม่ไหวแล้วค่ะคุณ ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า อ๋อแสบแสบ
ได้ซื้อครีมทาผิวขาวยี่ห้อนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ในราคาไม่ถูกนะคะคุณ

กระปุกหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมเองค่ะ

เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเพราะเห็นรีวิวค่ะ
และผลลัพธ์ของครีมที่อ้างว่าผิวขาว
ขึ้นภายใน สามถึงเจ็ด วันนะคะ เมื่อใช้ไปสักพักนี่ค่ะ หน้าอกดิฉันค่ะ มันแตกแบบนี้ค่ะ รอยแดง แบบนี้ค่ะ อกแตกใจดิฉันก็แตกเนี่ยฮะ โอ้ยมันแตกแบบนี้เลยเหรอคะ อกแตก
ต้องมาร้องเรียนสคบนะคะ

ก็ขายมาสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้มันเกิดรอยแตก
แล้วก็คันใช่ค่ะใช้ไปด้วยขายไปด้วย
แล้วก็เกิดรอยแตกรอยทันแล้วทีนี้เราก็ได้
แจ้งตัวแทนที่เราซื้อกับเขาไปนะคะเขาก็เขา
เขาก็บอกว่าเกิดจากคุณอ้วนหรือเปล่า
คุณมีลูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่คิดค่ะว่ามันจะเป็นเพราะเราได้ปรึกษากับตัวแทน
เขาก็พูดในธรรมน้องว่าเราใช้อะไรหรืออะไรประมาณนี้
แต่จริงใช้ตัวนี้อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ลองคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรเพราะไม่ใช่ครีม
แล้วราคาที่สูงมันน่าจะคุณภาพดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยใช้เชื่อถือมันน่าเชื่อถือมาก

เขาเชื่อเนี่ยเพราะว่ารีวิวมีคนมารีวิวเนี่ยก็ดี
ถ้าของแพงบางคนเขาก็เชื่อว่ามันเป็นของดี
แต่ปรากฏใช้แบบนี้คุณดูลายแตก

ค่ะแล้วทำให้ผิวบางหรือเปล่านะ
โอ้โหแล้วแบบนี้จะรักษายากนะครับ

บอกใช้ครีมตัวนี้แล้วได้รับความเสียหายในลักษณะเดียวกันแหละค่ะ
แต่ว่าพวกเธอไม่กล้าออกมาร้องเรียน
จากเกรงว่าจะได้รับความเดือดร้อน
ด้านเจ้าหน้าที่สคบว่ายังไงคุณ

นำเลขจดแจ้งของผลิตภัณฑ์ที่ทางผู้เสียหายเนี่ย

ไปตรวจสอบกับทางออยแล้วพบว่า

แต่บริเวณฉลากไม่ได้ระบุที่อยู่ผู้นำเข้าและ ผู้ผลิต อืม
ประกอบกับเลขจดแจ้งมีเพียงเลขเดียว

เอาไปแตกแขนงผลิตภัณฑ์ซะแล้ว
ขอครั้งเดียวแต่เอาไปติดที่ผลิตภัณฑ์หลายตัว
ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเธอซื้อมา
อาจจะเข้าข่ายการแอบอ้างเลขที่จดแจ้งด้วยซ้ำ
โดยหลังจากนี้ทางสคบจะประสานให้ทางออย.
ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
และดีผลกระทบต่อผู้หญิงเหล่านี้ดูสิคุณ
นี้ผู้เสียหายแค่สามคนนะที่มาร้องเรียนต่อสคบ.
เท่าที่เธอจะรวมตัวกันได้
แต่เชื่อว่าพวกเธอเชื่อว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคน

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นขนาดนี้
แล้วเราจะไปรักษายังไงใครจะรับผิดชอบเรา

หลังจากที่เราอยากแค่ผิวขาวเฉยตอนนี้หนักแล้ว
แล้วมันเป็นบริเวณที่มันต้องเปิดเผยบ้างอะไร
ตรงนี้หน้าอกขาอะไรเนี่ยนะครับ